ประเด็นการเมืองวันนี้จับตาดูดีนะคะศึกซักฟอกศึกอภิปราย
ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีหกคนในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของพลเอก
ประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเห็นบอกว่าเตรียมกันเต็มที่
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้บอกว่า ใช้คำว่าขึงพืชชำแหละ
ทั้งขึงพืชทั้งชำแหละเลยคุณตู่ขออภัยนะคะอันนี้เขาเรียกสั้น
สำหรับนายกรัฐมนตรีคนเดียวสองวันเรื่องเยอะแยะอะไรนักหนา
จะพูดตั้งสองวันนะหลายคนตั้งคำถามว่าฝ่ายค้านเนี่ย
จะจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นายกจะมาไหมวันนี้วันแรก
เห็นตามข่าวบอกไม่มาค่ะมีตัวตายตัวแทนมาส่งตัวแทนมานะคะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็คือพลเอกชายชาญ
ช้างมงคลจะมาแทนเรื่องนี้เปิดเผยโดย
คุณวิรัติรัตนเศษประธานวิบรัฐบาลบอกว่า
ห้าคนเนี่ยเขาเตรียมตัวตัวเองพร้อมแล้ว แต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยแน่นอนว่าจะโดนหนักสุด ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขามีการตั้งวอรุมนอกสภาใช่ไหมทำข้อมูลซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอดีตสสจากพรรคเพื่อไทย
ทำข้อมูลส่งกลับเข้ามาในสภาในสภาก็มีการตั้งทีมเรียกว่าองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่นะคะ
คุณวิรัติบอกว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าทุกคนต้องช่วยช่วยนายกรัฐมนตรีมากกว่าคนอื่น
เนื่องจากว่าตัวนายกรัฐมนตรีถูกกล่าวหามากที่สุด
ประเดิมด้วยเมื่อวานคนแรกคุณช่อพันนิกาวานิสโคศกเป็นอดีตไปแล้วนะ
อดีตโฆษกภักดิ์อนาคตใหม่เมื่อวานนี้ชำแหละก่อนเลยเปิดอภิปรายนอกสภา
แต่ว่านอกสภาทำได้เพียงให้รัฐบาลสั่นคลอน
แต่ไม่มีผลทางกระบวนการของในสภาก็คือสอสอถูกไหม
อีกหนึ่งคนที่ให้ข้อมูลน่าสนใจนาวาเอกอนุดิตนาคอนทัพ
เลขาธิการพักเพื่อไทยบอกว่าคือฝ่ายค้านเนี่ย
จะไม่ทำให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศต้องผิดหวัง
แม้รัฐบาลจะมีการตั้งวอรุมนอกสภาไว้คอยคุ้มกันนายกรัฐมนตรี
หรือมีการยุบพักอนาคตใหม่ตัดหน้าการอภิปรายไปแล้ว
แต่ทางพักอนาคตใหม่ก็จะมีการจัดผู้อภิปรายมาทำหน้าที่
ได้ไม่ต่างจากแกนนำคนสำคัญทั้งโฆษกภักดิ์ก็คือคุณช่อ
อาจารย์ปียบุตรแสงกระหนกกุลใช่ไหมโดนไปแล้วทีนี้
คุณอนุดิตบอกว่าขอได้ไหมขอให้ประชาชนคนไทยติดตามการอภิปราย
รัฐบาลครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปีให้ดี
ซึ่งมีข้อมูลทีเด็ดหมัดเด็ดหลายเรื่องเห็นบอกว่าหมัดเดียวเอาอยู่เลย
น็อกรัฐบาลได้อย่างแน่นอน ยืนยันมาทั้งฝั่งรัฐบาลและฝั่งฝ่ายค้าน
ไปถามคนที่จะน่าปวดหัวที่สุดในสามวันนี้เหนื่อยที่สุดนะคะ
คุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะย้ำว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
มันก็เป็นเรื่องปกติแหละที่เขาจะซัดหนักเล่นหนักกันในสามวันนี้เนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นการตรวจสอบตามรัฐธรรมนูลไงตัวเองเนี่ยในฐานะประธานสภาเนี่ยนะคะ
ก็จะเปิดโอกาสให้กับทุกฝ่ายอภิปรายชี้แจงเอากันเต็มที่เลย
ส่วนเครื่องลงคะแนนผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าใช้งานได้ตามปกติ
แต่ก็ยังมีจำนวนไม่เพียงพอดังนั้นก็ต้องเผื่อเวลาให้กับสมาชิก
ผลัดกันใช้เครื่องลงคะแนน ผลัดกันใช้เครื่องลงคะแนน
แต่ใช้แทนกันไม่ได้แต่ค่อยใช้เวลาเนี่ยนะคะ
ส่วนกรณีสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพักอนาคตใหม่จะส่งผลให้องค์ประชุมมีการเปลี่ยนแปลง
และจะไปกระทบสัดส่วนกรรมาธิการด้วย

เมื่อวานนี้ประเดิมด้วยคุณช่อนะคะมีการเปิดเผยข้อมูลน่าสนใจ
บอกว่ารัฐบาลของคุณประยุทธ์อาจจะไปผัวพัน

เป็นอาทยากรรมทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
ค่ะเอาติดตามกันวันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สามวันนี้นะคะ